เรื่องรักรักปวดหัวไม่เข้าใครออกใครแต่ดูเหมือนว่าคนนี้จะยินดีที่จะมีรักนะ
สำหรับเฮียบอยค่ะแล้วก็เห็นว่ามีแฟนคลับนะคะแล้วก็น้องวันใหม่น้องวันใหม่นะคะน้องสาวพี่บอยไฟเขียวด้วยจ้า
นี่แหละค่ะถือว่าเป็นแฟนคลับคู่จิ้นพระเอกหนุ่มหน้าหนวดบอยปกรณ์กับสาวชิปปี้ซิรินนะคะ
มาฟังข่าวนี้ให้ดีเลยใครที่ชื่นชอบคู่นี้เนาะหลังจากครั้งก่อนมีกระแสข่าวมาว่าน้องสาวสุดที่รักของเฮียอย่าง
น้องวันใหม่เนี่ยไม่ปลื้มนักแสดงสาวไม่ปลื้มพี่ชิปปี้ หลายคนก็อยากรู้ตกลงไม่ปลื้มจริงหรือเปล่า
เมื่อวานนี้ค่ะสองพี่น้องเขาออกงานอีเวนต์ด้วยกันก็เลยขอให้มาเคลียร์จากปากที่ตกลงวันใหม่ไม่ชอบพี่ชิปปี้จริงปะเนี่ยเอาไปฟังหน่อยสิจ๊ะ
พี่ชิปปี้เขาน่ารักยังไงบ้าง ก็หน้าพี่เขาสวยอะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาจะมาเป็นแฟนเฮียบอยล่ะเราโอเคไหมไฟเขียว โอเค คุณถามผมยัง คุณไม่ถาม ถาม

ก็เพราะว่าเป็นด่านของหนูเองแล้วเต้ยก็ผ่านมา เต้ยไหน?
เต้ยเขาเป็นแฟนพี่อเล็กไปแล้ว

อ่า อ๋อเออก็
ด้วยแต่เราก็เป็นห่วงห่วงห่วงก็ตามภาษาพี่น้องแหละ
แม่วันใหม่อย่างเรื่องเต้ยเนี่ยผ่านช้าไปนิดนึงนะเพราะเป็นแฟนพี่อเล็กไปแล้ว
พี่ชายมากเพราะว่าเฮียบอยเนี่ยทั้งหล่อทั้งใจดี
เพราะฉะนั้นใครที่จะเข้ามาเป็นแฟนเฮียบอยเนี่ย

เพราะรายชื่อแต่ละคนเนี่ยมีแม้หลุด